ค่ะเรื่องนี้ต้องเตือนนะคะเตือนกันแล้วก็ต้องเตือนกันอีกค่ะ
เพราะว่ายังมีคนหลงตกเป็นเหยื่อ เรื่องของแอปให้กู้เงินนะคะ อืม
คนนี้เขาหลงเชื่อแอปพลิเคชันให้กู้เงินหลงไปกู้เงิน
สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นที่ต้องหอบหลานหนีไม่กล้าอยู่บ้านนะโดนทวงเงิน
โดนอะไรแบบต้องไปอยู่เซฟเฮาวส์ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยด้วยนะคะ
ครับ ผู้หญิงคนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ในเซฟเฮาส์ก็ไม่บอกพิกัดอะไรก็แล้วกันนะคะ
อืมเธอเอาหลักฐานมาให้ทีมข่าวดูการโอนเงินการแชท
การติดต่อกับแก๊งมิจฉาชีพเธอเล่าให้ฟังว่า สิบสอง สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
เธอเข้าแอปเงินกู้ฉับไว เงินกู้มงคลมันเด้งขึ้นมา ครับ อืม
โฆษณาขึ้นมาตอนเล่นมือถืออยู่บอกว่าเป็นแอปเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเก้าสิบวัน
สนใจค่ะกรอกข้อมูลส่วนตัวหมดเลยถ่ายบัตรประชาชนหน้าหลังลงในแอป
กดยืนยัน ทีนี้มันมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีสิบกว่าครั้ง ครับ
รวมแล้วหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทอืมพอหลังจากมีเงินในบัญชี
ก็เข้าไปดูในแอปปรากฏว่าอ้าวเงื่อนไขมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เงื่อนไขไม่เหมือนตอนโฆษณา ยอดเงินกู้ สามพัน บาท
ได้รับเงินจริง หนึ่งพันแปดร้อย บาท หักค่าบริการ หนึ่งพันสองร้อย บาท
มียอดเงินเข้ามา สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท ต้องชำระภายในเจ็ดวัน
หลังจากวันได้รับเงินวันถัดมามีเบอร์แปลกโทรมาเลย
บอกว่าต้องจ่ายหนี้ วันเดียวเลยนะคะต้องจ่ายหนี้
แล้ว แล้วมีเบอร์โทรเข้ามาเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งนะคุณผู้ชม
เป็นเกือบยี่สิบสาย เบอร์ที่โทรเข้ามา
มันก็เหมือนกับว่าเหมือนมิจฉาชีพเธอก็ตกใจเหมือนกัน
มีผู้หญิงคนนึงแอดไลน์ไปทวงเงินเธอ สามพันห้าร้อย บาท
เธอเลยงงมากทำไมคนมาทวงเธอเยอะขนาดนี้
ก็เลยส่งเงินคืนปิดยอดไปสามเจ้า ครับ
เจ้าละสามพันทั้งทั้งที่ได้รับเงินหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ
เพราะว่าเขาบอกเขาหักเอาไว้ก่อนแล้ว ใช่ไง
แต่กลายเป็นว่าอุตส่าห์พยายามจะปิดยอดเนี่ย
เจ้าหนี้โทรมาขู่ ว่าจะส่งชื่อเธอให้กับหน่วยติดตามทวงหนี้ อืม อื้อฮือ ที่พี่กลัวนะมันขึ้นหน้าจอบอกว่า มิจฉาชีพ
เราไม่ได้เมมชื่อเขาไปนะ มิจฉาชีพสเปมเมอร์แล้วก็ มิจฉาชีพปากหมาแล้วก็ขึ้นประโจรอะไรเงี้ยขึ้นตัวหนังสือสีแดงเลยนะ อืมก็เป็นชื่อของเขาเลยใช่ไหม ใช่ก็พี่นี่มาอยู่เขาเราก็บอกว่าอันนี้เราเรากำลังอยู่กับใครอะไรเงี้ยเราก็เลยตกใจไงเรากลัว เราก็ขึ้นมาโจรอะไรเงี้ย อืม
เขาวางสายไปแล้วก็เบอร์ใหม่โทรมา

จะมาตลอดเลยจนนอนไม่ได้เลย

มันมีภาพของพี่หน่อยผู้ประกาศข่าวช่องเก้า ภาพนี้ แอบอ้างเอาไปใช้ อ่า คือตอนที่คุณไกด์ธนกรส่งมาผมก็เห็นแล้วก็เฮ้ย นี่ ใช่
นี่ใช่แก๊งเงินกู้ที่ว่าไปขู่บังคับไปหลอกอะไรเขาเหรอ
แอบอ้างเอาภาพพี่หน่อยมาใช้พี่หน่อยเพ็ญพันธ์แหลมหลวง
ผู้ประกาศข่าวทางช่องเก้า
อันนี้คือหน้าจริงของ หน้าจริงของพี่หน่อย
แต่ว่ารูปที่เอาไปทำเป็นโปรไฟล์ของแก๊งเงินกู้ออนไลน์

ใช่ค่ะเพราะว่าแอบเอาภาพของพี่หน่อย
ไปใช้ในหน้าแอปพลิเคชันแอปเงินกู้เนี่ยค่ะ ครับ

เนี่ยถูกแอบอ้างเอาไปใช้ในการกระทำความผิด

คือพี่หน่อยยืนยันว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแอป
หลอกลวงเงินประชาชนแบบนี้เลยฝากเตือน
อย่าหลงเชื่อการทำธุรกรรมแบบนี้ค่ะ
เพิ่งได้รับแจ้งมาเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่คุณภาคภูมิโทรมาถามนะคะว่า
ทำไมเพ็ญพันธ์มีมีรูปโปรไฟล์ไปเป็นแก๊งเงินกู้ คอลเซ็นเตอร์นะคะ
ยันเลยนะคะว่าไม่เคยทำค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ดิฉันด้วยแต่ว่าเป็นผู้เสียหาย
ที่ถูกนำรูปไปแอบอ้าง
ตอนนี้มีการเตรียมจะประสานไปที่จังหวัดอุดรธานีแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมที่จะประสานกับหน่วย
ที่ดูในเรื่องของ การก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะคะ
ก็จะประสานไว้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการอยู่นะคะ
บอกว่ายืนยันว่าดิฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ให้เพิ่มความระมัดระวังให้ดีนะคะ นี่เห็นไหม
คุณหน่อยเพ็ญพันธ์เปิดปากยืนยันกับเรา

ว่าไม่เกี่ยวกับแก๊งนี้เลยอยู่ดีเอารูปมายังไม่รู้ตัวเลยเนี่ย

ทำข่าวการเมืองด้วย กันคุณเขมสอนก็ต้องเคยเจอย้ำ เลยนะคะ ว่า

ตอนนี้เป็นผู้เสียหายก็จะดำเนินคดีกับแก๊งนี้
นี่เผลอไม่รู้รูปเราสองคนจะไปอยู่ที่แก๊งไหนหรือเปล่า

เขาเป็นคนที่คนรู้จักอะไรพวกนี้เอาไปใช้หมดเลย

คุยเพิ่มเติมเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตที่ช่วยเหลือผู้เสียหายอะค่ะ
คุณวิรพลอายุสามสิบเก้าบอกว่าได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้หญิงคนนี้มาทางเพจ
เพราะว่าผู้เสียหายที่ขอให้ช่วยในลักษณะแบบนี้เยอะเลยนะคะ
หมายความว่าคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อเยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวของเรากับทางแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตก็ช่วยปลอบใจผู้เสียหาย
แล้วก็แนะนำให้กลับไปอยู่บ้านเพราะว่าพาหลานมาด้วยไงคะ
หลานยังอายุน้อยอยู่เลยหกเจ็ดขวบเนี่ยค่ะ
กลัวหลานจะไม่ได้ไปเรียนหนังสือก็ให้กลับไปอยู่บ้าน
เดี๋ยวจะช่วยดูให้เรื่อง ของปัญหาที่เจอนะคะครับ
ก็ตำรวจเลยฝากเตือนประชาชนอย่าไปหลงกลค่ะ

ไอ้แก๊งเงินกู้ออนไลน์แอปพลิเคชันอะไรต่าง
คุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่าชาวบ้านหลงกลหลงเชื่อไป สามพัน กว่าราย
บางคนขายที่นาขายไร่ขายทุกอย่างมาใช้หนี้พวกเนี้ย
ไม่รู้มันได้เบอร์เรามายังไงแล้วก็เขาต้องการเงินแค่พันแปด
พอกดเข้าไปปึ้งมันก็เด้งไปไอ้ลงไอ้ไลน์พวกนี้
มัน ส่งเงินมา ให้เต็มเลยส่ งแล้วก็หักไปส่งแล้วก็หักไปด้วย เงิน เข้ามา
แล้วก็ทวงทวงทวงทวงทวงจนแบบอยู่บ้านไม่ได้อะ

พวกนี้ไม่ตรวจสอบให้ดีมาให้คุณเขียนมาสอนกู้เงิน จริง